มาคุยกับพ่อพ่อเนี่ยแม่ก็จะให้แต่งกับคนนี้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่อยากอยู่ไปไปกรุงเทพกันไหมชวนพ่อหนี
พ่อพาหนีมาอยู่กรุงเทพ แม่อยู่บ้านร้องไห้
ผัวเอาลูกหนี
แม่ก็ขายทีวีจำนำตู้เย็นพัดลมทุกอย่างในบ้าน

มาเลยตอนนั้นที่เรามีความรู้คืออาจารย์เราเล่นลิเกเป็นกับร้องเพลงเป็น
ครับ เราก็ไปกับพ่อสองคนคือกรุงเทพเนี่ยไม่รู้จักใครเลย
เห็นเขามีไฟกระพริบกระพริบว่าร้านแหม่มคาเฟ่
นี่ดูทุกวันนี้ไม่รู้ผู้จัดการจำส้มได้หรือเปล่านะ

เขาร้องเพลงเขาฟังเขาบอกอ๋อเอาเอาแล้วอยู่อยู่กับใครอยู่ที่ไหน
หนูยังไม่มีที่อยู่เลยอยู่กับพ่อมากับพ่อสองคน
ดาดฟ้ามีห้องอยู่ห้องหนึ่งไปอยู่ดาดฟ้า
ก็ขึ้นไปอยู่กันสองคนพ่อลูก ไปอยู่สองคนพ่อลูก
ทำงานเริ่มตั้งแต่สองทุ่มเลิกตีสามตีสี่
ร้องอยู่แบบนี้สิบห้าวันพ่อร้องไห้

ไม่เคยเห็นลูกต้องลำบากขนาดนี้
จนวันที่ สิบห้าวันเนี่ยส้มออกมาซื้อกับข้าว
จำได้เลยกำลังจะเดินเข้าตึก
เอ๊ะ เห็นผู้หญิงคนหนึ่งเดินหายเข้าไปในมุมตึก

ก็วิ่งวิ่งตามไปดูขึ้นไปบนเอ้าแม่
แม่เก่ง จังเลย อะหา ได้หาเจอด้วย แล้วแม่รู้ได้ไงอะ นี่ไงแม่รู้ได้ไงใจตึกตึกตึกตึก
แม่ต้องมาเอาตัวกลับบ้านไปให้กูมีผัวแ

ไม่เอาถ้าออกไปตรงนี้แม่จับกลับบ้านแน่ๆเลย

โดดขึ้นรถเมย์โดยที่ไม่รู้ว่ารถเมย์นั่นคือสายอะไร

ไม่รู้พี่แหม่ม มันไปสุดทางที่อนุสาวรีย์
ดูสิชีวิตอะไปยืนหน้าอนุสาวรีย์
ตังค์ติดตัวอยู่ประมาณสักสิบกว่าบาทหยอดตู้
มีเพื่อนคนชื่อแหม่มเป็นนักร้องด้วยกัน
รู้จักกันสิบกว่าแมมแมมแมมทำงานป่ะทำ
เดี๋ยวเข้าไปดูดิ้งได้ได้กี่ร้อยมึงตกกลางคืนก็เข้าไปเอาตังค์
เสร็จแล้วไอ้แหม่มก็เลยไม่ทำงานพาไปนอนบ้าน
วันรุ่งขึ้นก็คือโทรศัพท์ไปบอกแม่ อืม
แม่ไม่ต้องรับหนูกลับหนูยังไม่กลับหนูอยากทำงานที่นี่ อืม
หนูจะส่งเงินให้แม่เอง ก็ จริงอย่างที่เราพูดจริงอืม
ก็ย้ายที่ร้องพอมาร้องที่ใหม่ปุ๊บเนี่ย
ทุกอย่างมันลันเหมือนเหมือนแบบ

ทำงานก็ได้ได้เงินร้องเพลงก็ได้เงินทุกอย่างได้เงินหมดเลย
ส่งตังค์ให้แม่ อายุยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองหาเงินให้แม่ได้เยอะแค่ไหนปลูกบ้านได้หนึ่งหลัง อ๋อ ตามดวงเขาตั้งแต่อายุสิบเก้าเป็นชีวิตที่จะต้องเรียกว่าอย่างนี้บ้านแตกได้ไหม

คือกำลังจะหาคำตอบไอ้ตนุมรณะคืออะไร

พลัดที่นาคาที่อยู่เปลี่ยนที่ย้ายถิ่นคนเจ็ดตำบล
คือตนุ มรณะ แล้วดี เพราะตนุมรณะมันเป็นเกษตร เกิดอีกที่ไปได้ ที่ไปได้ดีอีกที่หนึ่ง แล้วจะ ดี
ทุกครั้งที่ชีวิตเปลี่ยนแปลงจากที่หนึ่งไปที่หนึ่งเรื่องหนึ่งไปเรื่องหนึ่ง
งานหนึ่งไปงานหนึ่งจะมั่นคงขึ้นเรื่อยไม่มีตก
ข้อที่สองเรื่องเงินกระดุมพระปุตตะ
เมื่อไหร่ก็ตามทีที่ปลาตัวนี้เข้าสู่ทะเลใหญ่
เงินทองจะไหลมาเทมาและไอ้ที่ที่ได้เนี่ยนะ
แม้เป็นเพียงเล็กน้อยของส่วนใหญ่แต่ก็มากมายมหาศาล
หมายถึงว่าสมมุติเข้าไปอยู่ตรงนี้เขาก็เป็นตัวทำเงินทำทอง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
ที่ทำให้เกิดบริษัทองค์กรหน่วยงานตรงนั้นเกิดกระแส
เกิดพลังเกิดความน่าสนใจเกิดความตื่นเต้น

ถ้าอย่างนั้นถามนิดนึงถ้าในวันที่อายุสิบ
ที่แม่บอกให้แต่งงานถ้าแต่งงานเกิดอะไรขึ้นไหม?
อย่าเลิก แต่งแล้วอย่าเลิกแล้วแล้วก็เรื่อยไปเรื่อย

ฮ่า

มันเหมือนมีมาให้เลือกตลอดอาจารย์ จะมีผู้ชายมาไม่ต่ำกว่าสองหรือสาม แล้วชีวิตก็คือแบบจะต้องเลือก ว้าย อะงั้นดูในดวงดูในดวงทำไมถึงเป็นแบบนี้ ในดวงชะตานี้มันมีใครไม่ได้ เพราะหนึ่งในดวงชะตานี้เป็นดวงชะ
บารมีคือลึกๆในโครงสร้างทางความรู้สึกเนี่ยนะ คือผมจะอธิบายไงดีเนาะ คือมีอาทิตย์เป็นเกษตราธิบดี มีดาวศุกร์ร่วมอาทิตย์มีดาวราหูเป็นเทวีมีดาวอังคารเป็นเกษตรมีดาวพุธเป็นเกษตรคือมันมีดาวได้ตำแหน่งที่มั่นคงมาก ผมนึกถึงตัวเองก็แล้วกันแล้วนึกถึงคนหลายคนรอบตัวที่เขาเป็นอย่างนี้ อืม
หนึ่ง เมื่อเกิดมาแล้วมีสติรู้ความได้จะรู้สึกว่าทำไมเราเกิดมาเป็นลูกของพ่อแม่คู่นี้
เราเกิดผิดที่เปล่าวะเนี่ย ทำไมเราเป็นคนเจ้าเจ้าอย่าง
ชามของเราจานของเราเราทำไมให้ใครมาใช้ทำไมเราเป็นคนสะอาดเราเป็นคนทำไมเจ้าคือเราเป็นอะไร
เราทำไมถึงมีวิถีเจ้าอยู่ในตัวเราวะ ทำไมทำไมเราก็เกิดเป็นลูกชาวนาเป็นลูกไพร่
แต่ทำไมเราเป็นคนถือตัวจนปู่เรียกว่าไอ้เจ้าของ ทำไมเราเป็นอย่างนี้
เราเป็นตั้งแต่เด็ก อะไรมันสอนไม่มีใครเคยสอน
เคยวิเคราะห์ว่าเป็นเพราะเป็นเราเป็นคนรักสวยรักงามเหรอ เราเป็นคนแบบละเอียดเออ ใช่
พี่ เป็นหมดเลยนี่นี่พี่ไม่ปฏิเสธสักคำหนึ่งเลยเหรอ? เรา เป็นคน
ใช่เลยแต่ว่าเราไม่ได้คิดว่าเอ้ยทำไมเราเกิดมากับพ่อแม่นี้

หลังจากนี้ความรักของส้มเช้งในดวงเป็นยังไงบ้างมีรักได้อีกไหมมีคู่ได้อีกไหม
เป็นความรักที่โหยหาเหมือนรอใครบางคนตลอดเวลาแต่ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน

อยากชอบผู้ชายโรแมนติกชอบผู้ชายเอาใจชอบใจเป็นผู้นำแต่มันส่วนมากมักจะมีเมียแล้วเข้าใจไหม
แล้วไม่ค่อยมีเวลามาให้แต่พออยากจะอยากจะผูกพันในความรักก็เริ่มทุกข์
เพราะมันมาครอบครองไม่ได้ต่างคนต่างก็มีโลกส่วนตัวนี่ก็อยู่โลกส่วนตัวตัวคนเดียวมาจนคุ้นชินกับการอยู่คนเดียว
พอจะมีใครเข้ามาในชีวิตมันก็ไม่สามารถเปิดเผยได้
จึงเป็นความรักแบบซ่อนลับซ่อนเล้นมาตลอดการฟันทง
แต่เธอจะไม่ขาดรักตลอดชีวิต
พี่ส้ม ในขณะที่พี่ส้มบอกชีวิตพี่ส้มกำลังจะดีดีดีอยู่เนี่ย
อยู่ดีเกิดเหตุการณ์บางเหตุการณ์ไฟไหม้บ้าน
คือช่วงนั้นมันเหมือนแบบ มันเหมือนดวงมันตกอีกรอบนึง
คือบ้านที่ปลูกให้แม่ก็บ้านก็ไฟไหม้
ก็ต้องระหกระเหินมาอยู่กรุงเทพต่อ
ก็ต้องทำมาหากินกันต่อมาเปิดร้านเป็นร้านเช่าชุด

คนเคยเกิดไฟไหม้บ้านจะรู้เลยว่าตอนนั้นมันเศร้ามันโศกมันทุกข์
มันยากจะสุดระทมที่จะบอกให้ใครรู้ได้
เพราะฉะนั้นเนี่ยลาหูกุมรักมันแปลว่ามีเกณฑ์ที่จะถูกไฟไหม้บ้าน
สอง ถ้าผ่านเวลานั้นไปได้เมื่อกลับไปมอง
และบางทีก็อาจจะไปมองที่เก่าว่าเคยถูกไฟไหม้
ว่าเนี่ยมันเคยถูกไฟไหม้ตรงนี้ อาจจะไปมองนะ
มันจะได้บ้านหลังใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมมั่นคงกว่าเดิม
แล้วก็ไปนั่งไต่ตองไอ้บ้านที่ไฟไหม้อะ

มันเป็นเงินที่ได้มาจากการที่มีผู้ชาย
เบียดบังเงินเมียแล้วมาจ่ายเป็นค่า

หรือต่างแล้วมันกลายเป็นส่วนเงินร้อน
ที่มันทำให้เขาสาบเขาแช่ง
คือต้องบอกว่าก่อนที่บ้านไฟไหม้เนี่ยฝันล่ะ
ฝันว่ายืนอยู่หน้าบ้านแล้วเห็นบ้านไฟไหม้
แล้วก็วิ่งไปหาหลวงพ่อองค์หนึ่งบอกว่า พระ
ทำไมคุณท่านทำไมไม่ช่วยดับไฟไม่ช่วยดับไฟ
คือพระท่านพูดเป็นภาษาบาลีเหมือนเหมือนเป็นภาษาพระค่ะบอกว่า

เพราะถ้าไฟไม่บ้านไม่ไหม้บ้านโยมตัวโยมก็คือเหมือนจะไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้ว อ๋อ

เพราะว่าบ้านนั้นคือน้ำพักน้ำน้ำน้ำแรงของเรา

แน่นอนมันมีคนที่หนีลูกหนีเมีย

แม้กระทั่งเงินหนึ่งร้อยมันก็คือเงินจากจากเมียเขา
จากนี่มันเขามันมีโอกาสอยู่แล้ว

อะงั้นกลับกลับมาอีกครั้งหนึ่ง

ขายขายชุดเช่าชุดชุดนักร้องเช่า
เอ่อมันก็ไม่ค่อยดีอะ

มาขายเพชรนี่ก็คือชั่วโมงนั้นแบบว่า

แต่จะไปเล่นลิเกก็มันเหมือนแบบอิ่มตัวแล้ว
ไม่อยากทำอะไรแล้ว เอ่อ ชั่วโมงนั้นเป็นชั่วโมงที่แบบตกต่ำที่สุดในชีวิต ไปเดินอยู่แถวพาวรัตน์เดิน ไม่รู้จะเดินทำไมเพื่ออะไรไม่รู้นะ
แต่ก็คือนั่งรถเมล์ไปแล้วก็ไปเดิน ไปมองชุดร้านนู้นมั่งร้านนี้มั่งอะไรเงี้ยแล้วก็จำไม่ได้ว่าเราไปหยุดยืนเนี่ย ที่หน้าร้านเพชร
มีผู้ชายคนหนึ่งขับมอเตอร์ไซค์มาจอดแล้วก็ส่งนามบัตรให้

เขาก็บอกอ๋อเพชรที่เขาไปแต่งชุดอ๋อใช่ใช่มี

อุ้ยมันเป็นเพชรที่เราใช้จริงๆด้วยลิเกใช้
ก็ขอซื้อเขา สองพันกว่าบาท

แค่นี้คุณจะไปได้ทุนได้กำไรอะไรอย่างเงี้ย
เอายกถุงให้สองหมื่นกว่าบาท

แต่เขาให้เพชร เราสองหมื่นกว่าบาทเชื่อ ใจ

ภายในอาทิตย์นี้จะรีบไปขายแล้วจะรีบเอาตังค์มาให้เอามา คืนอืม

ไปถึงปุ๊บวันวันแรกขายหมดเลย อุ้ย
วันเดียววันที่สองเอาตังค์มาคืนเขาหัวเราะเองเลย อืม
ผมบอกแล้วว่าหน้าแบบคุณไม่โกงหรอก
แสดงว่าคุณเริ่มต้นจาก สองพัน บาท

คุณปั้นให้มาเป็นได้เท่าไหร่ ก็ปีเดียวถอยร

ก่อนที่จะไปเดินเตะตรงพาหุรัดเนี่ย

คือคนเดียวนี่จริงๆนะต้องระวังความคิดเลย
ก็คิดไปต่างๆนานา

ถือว่าชีวิตพลิกพลิกพลิก
จากที่เคยเอาเชือกจะผูกคอตายอยู่แล้ว
เงินทั้งตัวเหลือไม่ถึงสองเหลือ สองพัน กว่าบาท ใช่
ช่วงนี้ฮะใกล้สงกรานต์และเดือนหน้า

จากชีวิตตกต่ำสุดๆในช่วงที่ผ่านมา

มีโอกาสยืนได้อ้าปากได้
มีลมหายใจที่ดีอีกครั้งหนึ่ง

เพราะมันจะได้มีโอกาสสอนคนว่า

มักจะพูดว่าตกงานมาสามปีแล้วยังไม่ได้งาน

นอกจากเลือกและไม่สู้
ถ้าเป็นเราล้างชามข้างถนนก็เอา

ถ้าใครได้ทำได้สู้ด้วยความตั้งใจด้วยความ ซื่อตรงอืม

แต่จะยังคงทำความดีไม่เคยหวั่น

ถ้าหวังแบบนี้นะแล้วทำนะ

ได้แก่ชาวราศีกันราศีเมษราศีมีนราศีตุล

ลงทุนไปเท่าไหร่ครั้งเนี้ย
ล้าน สาม หมอก็เฮ้ยคุณถ้าคุณจะทำนะคุณต้องทำให้นี่ ล้าน สาม
แก้จมูกดึงตากรีดตายก Endotine ฉีดไขมัน

โอ้ยหมอตัดหัวเปลี่ยนดีกว่าไหมเยอะขนาดนี้

มีโอกาสรับทรัพย์เป็นกรอบเป็นกรรม
ปีนี้ นับตั้งแต่บัตรนี้เป็นต้นไปราศี